สายแรงสายลุยเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะคะ

ล่าสุดโดนอีกแล้วนะคะสำหรับนักเรงเกียรคีย์บอร์ดค่ะ

ต้องบอกว่าเจออีกแล้วอิทธิฤทธิเกลียนคีย์บอร์ดค่ะ
สำหรับดาราสาวเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์
ขนาดว่าเธอเนี่ยแค่โพสต์รูปคู่กับเพื่อนสาวสุดซีนอกวงการ
คุณเข้าไปร่วมทริปกันไปส่งเจชนะทิพย์
เพื่อไปเซ็นสัญญาร่วมทีมฟุตบอลสโมสรที่ญี่ปุ่น

ผัวจ๋าเมียหนาวมาก

ในที่นี้เนี่ยเธอหมายถึงตัวเธอเอง
เรียกเพื่อนว่าผัวจ๋าแล้วเธอเนี่ยคือเมียจ๋า
ก็คือหมายถึงเข้าใจไหมอีกคนนึงเนี่ยเพื่อนเธอคนนี้คุณเฟียส
แซะมาว่าสาวเมย์แหมเธอเนี่ยสร้างภาพเรื่องนอนร่วมห้องกับแฟนหนุ่มนักบอลหรือเปล่า
ออกโรงปกป้องกันยกใหญ่สวนกลับกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนเมย์เองไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เห็นนิ่งมาเต็มเหมือนกันนะครับ

ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเม้นได้ไหมเดี๋ยวขอทำเสียงแบบเม
ก่อน ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเม้นได้ไหม รำคาญ อ๋อ เสียงคุณเมย์เขาจะเล็กๆไงอันนี้ฉัน อ่านธรรมดาไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเม้นได้ไหม รำคาญ ฝั่งนี้ไม่รำคาญใช่ไหม โอเคไปต่อเนาะ อะมา เออไม่ขนาดนั้นอันนี้รำคาญรำคาญคุณ ค่ะ เออ โอเค อันนี้ไม่รำคาญ ค่ะ
ยังไม่จบนะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเม้นได้ไหม มีอีกเหรอ
รำคาญไปที่ชอบที่ชอบนะคะ เออนะคะอันนี้ก็สั้นๆง่ายๆ บรรทัด กว่าๆเข้าใจและเจ็บและจุกด้วยนะคะดิฉันว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเมย์เอาจริงขึ้นมาดิฉันบอกเลยว่าเรื่องนี้คงอ๋อ แต่ เข้าใจ
ใครรู้ไหมกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแน่นอน

คือเมนี่ซี้มากนะกับที่นี่ฉันว่าเพราะว่าหลายคดีเหลือเกินแล้ว

จะไม่ฟ้องแล้วเพราะว่าเจอบ่อยมากจนมีวิธีรับมือด้วยข้อความแบบแสบๆคันๆแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
ฉันว่าเกลียนคีย์บอร์ดอ่านไปก็สะอึกอยู่เหมือนกันนะ